โดนข่มขืนตั้งแต่อายุ สิบสาม ถึง สิบ
รวมห้าปีแล้วเธอก็ตั้งท้อง
เธอบอกว่าถูกผู้ชายสองคนข่มขืน
คนเป็นพระเป็นเจ้าอาวาส
อีกหนึ่งคนเป็นคนขับรถของพระ
แต่สองคนที่บอกว่าไม่ได้ลุมโทรม

แล้วถามว่าทำทำไม

ตำรวจไปรวบตัวคนขับรถอดีตเจ้าอาวาสวัด
ยืนยันว่าไปตรงกันกับเด็กในท้องของน้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย
เพราะว่าถูกข่มขืนมาห้าปีทำไปเพราะอะไร
แอบชอบแม่เขาก็เลยเอาเขามาเป็นตัวแทนของแม่เขา
ว่าอย่างนั้นนะฮะตำรวจกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์
นำหมายสารจังหวัดบุรีรัมย์ เข้าไปจับกลุ่มนายธนกรอุ้มรำอายุห้าสิบปี
ธนกรเป็นคนขับรถให้กับอดีตพระครูสง่าวงเมือง
หรือว่าตอนนี้ถูกจับศึกไปแล้วนะฮะเป็นนายสุริยพรวงเมืองอายุห้าสิบสามปี
ตอนนั้นเป็นเจ้าอาวาสวัดครูเมืองตอนนี้ก็เป็นอดีตเจ้าอาวาส
ความผิดข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใด
โดยใช้กำลังประทุษร้ายผู้อื่นนั้นอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิง
แล้วก็ตรงกันกับนายธนกรนะครับ
คดีนี้จริงแล้วเป็นคดีดังเป็นข่าวดังย้อนไปปีหกสองคุณผู้ชม
หลังจากที่อดีตพระครูสง่าก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสามปี
ตอนนั้นเธอเรียนชั้นม๒แต่ว่าข่มขืนตั้งแต่ปี๒๕๕๙
เรื่อยมาเป็นเวลาห้าปีจนกระทั่งเด็กผู้หญิงคนนี้อายุสิบแปดปี
แล้วเรื่องมันแดงเพราะเด็กคนนี้ตั้งคันได้ห้าเดือนนะครับ
หลังจากตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวพระสง่าได้
ตอนนี้ก็เป็นอดีตพระสง่านะฮะยอมรับว่าข่มขืนจริง
แต่เด็กในท้องมั่นใจว่าไม่ใช่ลูกของเขา
ตำรวจก็เลยต้องส่งตัวทั้งผู้เสียหาย
ผลออกมาล่าสุดไปตรงกันกับนายธนกร
ตามที่ผู้เสียหายให้การไว้คือน้องบอกว่า
ข่มขืนสองคนคือพระครูสง่ากับคนขับรถ
ธนกรก็ยอมรับสารภาพผมมีเพศสัมพันธ์กับเด็กคนนั้นจริงแต่
ไม่ได้เป็นการรุมโทรมหรือว่าข่มขืน
อ้างว่าสงสารทำไปเพราะต้องการให้เด็กคนนี้หลุดพ้นจากอดีตพระครูสง่า
และจริงแล้วตัวเขาเคยแอบชอบแม่ของเด็กตอนเป็นนุ่มเป็นสาว
ทำไปเพราะอยากจะให้เด็กคนนี้มาเป็นตัวแทนของผู้หญิงคนนั้น
ก็คือแม่ของเด็กที่เขาเคยแอบชอบอยู่เมื่อสมัยเป็นนุ่มเป็นสาว
ไปฟังเสียงของผู้ชายคนนี้หน่อยฮะ
ยอมรับว่าได้จริงๆครับแต่ไม่เคยที่จะไปร่วม อะไรนะร่วมรุมโทรมอนาจารไม่ครับ
ผมเคยชอบแม่เด็กมาก่อน พอ พอเขา พอ พอเขามีลูกออกมาผมก็เห็นและสงสาร
ผมก็เลยดึงเด็กตัวนี้ออกมาครับดูครับ
แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ควรจะกระทำกับอนาคตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแบบนี้นะ นะ ค่ะ

ไปแอบชอบแม่เขาแล้วทำไมต้องมาทำกับลูกเขาแบบนี้

ก็เป็นสิทธิ์ที่สามารถจะทำได้จะพูดได้อยู่แล้วล่ะ

แน่นอนครับติดคุกหัวโตนะครับ